เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับซึ่งทีมงานที่มาสอนเนี่ยคงจะ
ลักษณะที่จุดที่ให้น้องนั่งดูกันอยู่เนี่ยมันมันปลอดภัยแล้วจากจากเปลวไฟ
ส่วนใหญ่เราก็จะไประวังเรื่องของเปลวไฟ ความร้อนที่จะจะไปโดนตัวเด็กกันเท่านั้นนะครับ ครับ
แต่สิ่งนี้ที่เป็นแรงระเบิดแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น จึงไม่มีใครเคยคิดว่ารัศมีของแรงระเบิดที่กระจายเป็นสิบเมตรแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะระมัดระวังเรื่องเปลวไฟหรือทิศทางความร้อนที่จะไปโดนเด็กเท่านั้นเองครับ
พี่อ้อยครับเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอขออีกเรื่องหนึ่ง สุดท้ายแล้วเนี่ย
ล่าสุดในขณะนี้เขาสันนิษฐานว่าการระเบิดเกิดจากอะไรฮะของถังดับเพลิง
น่าจะเบื้องต้นนะยังไม่สรุปแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นการ รับแรงถังรับแรงดัน
แล้วแล้ว safety ของถังน่าจะชำรุด safety ของถังน่าจะชำรุดเพราะถังปกติถังพวกนี้
เวลาเวลาแรงดันเกินมันจะโฟออกครับมันจะระบายทิ้งนะครับ
ครับแต่ว่าเซฟตี้มันน่าจะชำรุดจึงทำให้เมื่อ
ถังไปได้รับความร้อนขยายแรงดันแล้ว ไม่ถูกโฟออกจนทำให้แรง
เกินกำหนดแล้วมันก็จึงถึงระเบิดขึ้นมาครับ
เขาเขามีวาวเขามีอะไรไหมฮะตัวเซฟตี้อะไรพวกนี้ของถัง
น่าจะมีนะครับแต่น่าจะมันจะเป็นอัตโนมัติที่อยู่หัว
ว่าตอนนี้มันฉีกขาดหมดแล้วกองพิสูจน์หลักฐาน
กำลังเก็บโดยละเอียดซึ่งยังไม่เริ่ม ไปเก็บทุกชิ้นโดยละเอียด
แล้วก็จะไปรวบรวมให้ประเมินกับตรงกับคำให้การของ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดครับ อ่าอาจารย์ออส
ทนายรณรงค์มีอะไรอยากถามพี่ยอดเพิ่มเติมไหม โอ้นั่งนั่งฟังมาได้ประเด็นอยู่
อย่างนี้ครับพี่ยอดครับยอดลองให้อาจารย์ออสสอบถามหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาทราบไหมครับ อืมอันนี้แหละครับสิ่งหนึ่งที่เราเข้าไป
แล้วเราเห็นว่าถังยังมีอีกสองถังที่ถูกวางตากแดดอยู่
แล้วก็ทีมทีมอาสาสมัครดับเพลิงบรรเทาภัยซึ่งเป็นครูครูต๋องเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่เป็นครูสอนดับเพลิงที่เข้าไปกับทีมร่วมกตัญญูเนี่ย เป็น
คนเข้าไปย้ายไปย้ายถังที่ตากยังถูกตากแดดอยู่
เอาไปหลบไว้ในร่มให้ครับ ครับพี่ยอดครับอีกคำถามหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ทราบไหมครับว่าทำไมเขาเลือกใช้ถังที่แรงดันสูงสุดนะครับ
ความดันต่ำๆอะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่า เหตุเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งซึ่งขณะนี้ ทราบว่า สิ่งแรกที่ร่วมกตัญญูเข้าไปคือเราประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยของทุกคน และก็
สอบถามผู้บาดเจ็บ เบื้องต้นเท่านั้นส่วนเรื่องเรื่องการตัดสินใจใช้ถังต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อครับ
คงคงต้องเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขามาตอบคำถามอีกทีแต่ว่าพอเราไปถึง
แล้วก็ต้องรีบย้ายถังที่ตากแดดอยู่ออกมาก่อนอีกด้วยใช่ไหมฮะ เพราะว่า ครับเพศเดียวกันและ
เรามันมีทั้งถังที่ใช้ไปแล้วและยังไม่ได้ใช้ซึ่งเราประเมินแล้ว
สองถังที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยยังถูกวางตากแดดอยู่จึงรีบเอาหลบเข้าที่ร่มทันทีครับ
ความจริงถ้าเกิดซ้อมอย่างนี้เราใช้ถังตามบ้านทั่วไปซ้อมได้ไหมฮะ
น้ำมันเชื้อเพลิงกับอ่าวงจร ไฟอะ วงวงจรไฟฟ้า ครับผม ครับ ครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ นะฮะพี่ยอดวันนี้ขอบพระคุณนะครับ ครับ ขอบพระคุณ มากครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ